หนึ่งในกำลังใจสำคัญของทั้งเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติอยู่หน้างาน
แล้วก็ประสบกรณิกรไทยทุกคนก็คือกำลังใจจากในหลวงนะคะ
เพื่อให้หน่วยซิลปฏิบัติงานได้สะดวก
แล้วก็สามารถทำงานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็บอกค่ะว่า
เพื่อสนับสนุนงานหน่วยซิลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ด้านในถ้ำ
ให้ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น
โดยหลังจากที่ได้รับมาแล้วนะคะก็มีการชาร์จไฟให้เต็ม
พอเต็มแล้วก็ถอดนำไปให้เจ้าหน้าที่ด้านในเอาไปติดตั้งในถ้ำ
จะได้สว่างขึ้นทำให้หน่วยซิลด้านในปฏิบัติหน้าที่ได้สะดวกมากขึ้นค่ะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านดูเราอย่างที่ผมบอกท่านท่านเป็นห่วงพวกเรานะครับ
ทั้งครอบครัวเป็นห่วงพวกเราทั้งผู้ปฏิบัติงานนะครับ
พอพอเสียบปุ๊บเนี่ยชาร์จเราชาร์จอยู่พอเราใช้ปุ๊บเราหมุนออกไป
เดี๋ยวซิลจะเอาเข้าไปในถ้ำเราร้อยอย่างนี้ไว้พอไขปุ๊บ
ซ้ำก็จะสว่างขึ้นแล้วพอหมดซิลก็จะหมุนออกมา
เราก็จะมีหน่วยที่ไปกำลังเติมกำลังเข้าไปเอานั้นมาชาร์จ
เอานี้อันใหม่ส่งเข้าไปวันนี้ถ้าเข้าไปตามแผน
ถ้ำก็จะสว่างขึ้นเรื่อยจนถึงพัทยาบิตได้ในที่สุด
เราเราหวังว่าเร็วที่สุดนะครับอันนี้ต้องเอ่อในฐานะผู้แทนนะครับ
ในฐานะ ผู้บริการศูนย์ปฏิบัติการปฏิบัติการในเรื่องนี้นะครับ
ผมก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ
อย่างยิ่งในนามของพวกเราทุกคนนะครับต้องกลับ พระองค์ท่านนะครับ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
อีกหนึ่งกำลังใจอย่างหาที่สุดไม่ได้ของทั้งสิบสามชีวิตในถ้ำหลวง

นั่นก็คือการที่วันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสุริวัฒนาพันวดี
ทรงโพสต์ภาพฝีพระหัตถ์ ในอินสตราแกรมส่วนพระองค์นะครับ
เป็นภาพการ์ตูนหมูป่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
หมูป่าตัวใหญ่เลยนะแล้วก็มีเด็กอีกสิบสามคนอยู่บนหลังหมูป่า
ซึ่งเป็นภาพจากฝีพระหัสของพระองค์พร้อมกับติดแฮชแท็ก

เขียนข้อความส่งกำลังใจให้กับเด็กทั้งสิบสามคนนะครับ
แล้วก็ทีมงานที่ช่วยกันทำงานอยู่
ระบุว่าอยากขอยืมรูปคนอื่นแต่เขียนเองคงดีกว่า
สวยไม่สวยไม่ว่ากันแต่มาจากใจจริง
นี่เป็นกำลังใจอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงนะฮะ

ส่วนความคืบหน้าสำหรับปฏิบัติภารกิจค้นหาช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตติดถ้ำนะคะ
ยืนยันว่ายังคงยึดตามแผนเดิมที่วางเอาไว้
ก็คือหนึ่งยังไงก็ต้องสูบน้ำออกจากถ้ำ

โดยสิ่งที่ทำเมื่อคืนนี้ทำให้น้ำในถ้ำใสขึ้น
ซึ่งนั่นเป็นประโยชน์มากกับหน่วยซิลที่จะต้องดำน้ำเข้าไปด้านใน
คือทัศนวิสัยในการดำน้ำจะดีขึ้น
ขณะนี้ก็น้ำยังคงมีอยู่ค้างอยู่ในถ้ำนะคะ
ก็ยังคงต้องนำอุปกรณ์และอาหารเข้าไปเติมอยู่
อกจากนี้อีกสิ่งที่ต้องทำก็คือหาทางเข้าถ้ำในช่องทางอื่นให้ได้
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็พยายามลุ้นพยายามเอาใจช่วย
อยากที่จะหาเจอเร็วแต่ต้องบอกตรงนี้นะคะว่าข้อจำกัดหน้างานมีมากเหลือเกิน
และการสำรวจทุกพื้นที่ที่ประเมินโพรงถ้ำกว่าสิบโพรงเนี่ย
วันนี้โพรงหลักที่เป็นความหวังของเราสำรวจกันอยู่สองโพรง
ส่วนเรื่องการเจาะหลุมบาดานเพื่อพร่องน้ำตอนนี้ถือว่านำน้ำออกมาได้มากเป็นที่น่าพอใจ
และอุปสรรคที่เกี่ยวกับน้ำที่พบอยู่ตอนนี้ก็คือเรื่องของการที่น้ำเนี่ยไหลเข้าไปในพื้นที่ชาวบ้าน
ก็ให้ฝ่ายปกครองช่วยทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
กำลังของซิลในพื้นที่ถ้ำแต่เอาอุปกรณ์เข้าไปต้องมีถังอากาศนะครับมีอาหารมีไฟฟ้ามีหลอดไฟมี สายโทรศัพท์หมอที่ดำน้ำได้ก็มีคนที่อาสาจะเข้ามาดำน้ำแล้วเป็นหมอเป็นนายแพทย์ที่ดำน้ำเก่งก็มีนะครับ
แต่ต้องสแตนบายไว้เบื้องต้นต้องปฏิบัติผลิตเป้าหมายคือต้องไปเจอเขาให้ได้ก่อน
แผนสองของผมก็คือพยายามจะเข้าช่องทางอื่นให้ได้นะครับ
ถ้าท่านจำได้เมื่อวานผมให้ข้อมูลนิดนึงก็คือมีอยู่แค่สองโพงเราขนอุปกรณ์เข้าไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ประมาณสี่โมงเย็น
อุปกรณ์เครื่องจักรหนักทุกอย่างขนเข้าไปหมดแล้วโดยเอา อากาศยานเป็นคนขนเข้าไปนะครับแล้วเราก็ปฏิบัติหน้าที่ดำเนินการตามแผน
ในแผนสามที่ผมบอกอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะมีช่วงระบายน้ำอื่นเพื่อช่วยนะครับ
หรือไม่อาจจะเข้าทางปลายถ้ำอะไรก็นี้นะครับเอ่อตรงนี้มีประโยชน์มาก
เราเจาะหลุมบาดานข้างล่างหรือเราเราพร่องน้ำนะครับ
น้ำออกไปเยอะมากแล้วปรากฏว่าน้ำออกไปเยอะมากเนี่ย
ในถ้ำก็ลดลงไปพอสมควรตามความที่พอใจ
ซิลก็บอกว่าพอใจในสิ่งที่น้ำลดไปพอสมควร
ส่วนแผนที่สี่ที่มีคนชอบบอกว่าไปสแกนเอาเครื่องสแกนไปตั้ง
แล้วก็สแกนแล้วเจาะเข้าตรงข้างเพราะมันบาง
เพราะว่าปัญหาอุปสรรคมันคือจะยกอุปกรณ์ที่หนักมาก
ด้วยยานอะไรที่ไปตั้งแล้วต้องเลเวล

ถ้าเกิดอุปกรณ์นั้นผิดไปปุ๊บวางผิดปุ๊บมันเสียหายทั้งอุปกรณ์
แล้วเนื้องานทันทีแล้วอุปกรณ์มีมูลค่ามหาศาล
แล้วถ้ามันหลุดมันจะยกกู้กลับมาไม่ได้เลย
อย่างที่ย้ำกันไปนะคะว่าข้อจำกัดหน้างานมีเยอะมาก
ผู้ว่าขอบคุณทุกข้อเสนอแนะแหละที่อยากจะส่งมาเพื่อช่วยเหลือ
แต่เจ้าหน้าที่ทำเต็มที่แล้วจริงแล้วข้อจำกัดมันเนี่ยเยอะเกินกว่า
ที่บางทีเราไม่ได้อยู่หน้างานแล้วเราอาจจะไม่เข้าใจ
เรื่องการสแกนเจาะถ้ำเขาไม่ได้ล้มเลิกนะคะ

ทั้งพื้นที่ที่จะใช้เจาะ
เพื่อที่จะไม่กระทบกับ สิบสาม ชีวิตที่อยู่ข้างใน
และไม่กระทบกับโครงสร้างถ้ำที่อาจจะพังถล่มลงมาได้

อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกแล้วค่ะว่าอุปกรณ์มีน้ำหนักหลายตัน
ต้องดูก่อนว่าจะใช้อะไรยกขึ้นไปยกขึ้นไป

เพราะว่าพื้นที่ที่วางเนี่ยต้องทำให้ซ้ายขวามันสมดุลกัน
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ใช้งานไม่ได้
คือเราทุกคนก็ตั้งความหวังแล้วครับว่าจะเจอให้เร็วที่สุดนะ
เพราะว่าเวลาที่มันล่าช้าออกไปเรื่อย